รู้สึกยังไงครับกับคำว่าฮีโร่ที่คนในโซเชียลเขาตั้งให้เรา อืม ผม

ผมแค่เป็นคนคอยช่วยเหลือเศษเซี่ยวเล็กของปฏิบัติการที่
ถ้าฮีโร่ต้องยกให้พวกทหารตำรวจที่เขาเข้าไป

ไม่ถือว่าตัวเองเป็นฮีโร่ไม่ได้ครับ
ที่มันทำให้พี่บอยกับพี่ปุ๊กเลือกที่จะช่วยเหลือคนเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับ

ผมเห็นที่เขาบอกว่าวินมอไซค์เก็บค่า

พี่ผมออกมาที่เซเว่น

แต่รุ่นน้องผมที่บอกคือเขาก็ขับเก็บเหมือนกัน

เขาเลยบอกผมไม่ได้ช่วยไงพี่

ชวนพวกน้องที่ยังพอมีกำลังออกมาช่วย รับคนครับผม

คือหลังจากเหตุการณ์เราทราบเหตุการณ์

เพราะว่าคนทางทางบ้านทางครอบครัวบอกว่า

คือทุกคนที่บ้านที่เป็นครอบครัว

ที่พอเขาบอกว่าเขาตำรวจเริ่มได้ล้อม

มันคงเป็นไปได้ยากที่เขาจะหลุดออกมา

เพราะว่าตำรวจเขาได้กักกันบริเวณหมดแล้ว

กับแฝงตัวออกมาเราไม่กลัวเหรอถ้าเกิดเรา อ่ามัน

ก็คิดแค่ตรงนั้นครับไม่ได้คิดอะไรเลย
ไม่มีครับ ก็เป็นคนในครอบครัวแต่ผมก็

เพราะว่ายังไงเขาก็ช่วยคนดีกว่า

คุณฟุ๊กล่ะครับ
อะไรที่ทำให้วินาทีที่คุณบอยมาชวน
แล้วเลือกที่จะออกมาทำมาช่วย
ในใจผมอยากแบบว่าอยากช่วยอย่างนี้อยู่แล้ว

ก่อนหน้านี้เคยมีการทำความดี

รับคนด้วยกันไหมรับส่งคนฟรี

เขาก็ให้ค่าน้ำมันมาสองร้อยผมก็บอกว่าไม่เป็นไรพี่ผมเอาร้อยเดียวครับ อืม วิ่งอยู่กี่รอบวันนั้น
เรามีเจอไหมเจอคนที่แบบว่ามาให้เราไปส่งแล้ว

อ๋ออันนี้ของผมไม่มีครับ ไม่มีของพี่บอยเหรอครับ มี มีครับมี
เขาพูดกับเราว่ายังไงบ้าง อ่าเขาเขาเหมือนเขาไม่เป็นคำพูด

วันนั้นเราวิ่งรับส่งคนนี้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

หลังจากเหตุการณ์นี้มันจบลง
ที่เราได้จากเหตุการณ์ในครั้งนี้บ้าง สิ่งที่อันอันนี้พูดในเชิงสิ่งที่เรา
ทำนะครับ เราได้อะไรจากที่เราได้ช่วยคน อืมผมไม่รู้ว่าผมได้
แต่ผมมีความสุขที่ได้ช่วยคน คืออย่างน้อยเห็นคนเขาได้กลับบ้าน
ไปหาครอบครัวหาคนที่เขารักผมก็ดีใจกับเขาแล้วครับ
ก็คล้ายๆกันครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราอยู่ใน
เหตุการณ์นั้นแล้วแบบไม่มีพวกเรามาช่วยอย่างเงี้ย
ก็คงจะลำบากเหมือนกันครับ ก็เลยมีอะไรได้ก็ช่วยกันครับ
คือตอนนั้นมันก็เป็นเพราะว่าเราคิดด้วยไหมว่าโหถ้าเกิดการที่วิน
อาจจะต้องมาเรียกเงินเยอะเยอะแล้วเขาเกิดไม่มีตังค์มันก็จะเป็น
ใช่ ใช่ มันจะทำให้เขา คิดเยอะไปอีก
จิตตกไปอีก เพราะว่าที่เขาเจอมาก็ร้ายแรงพอแล้ว
เราช่วยอะไรได้ก็ช่วยเขาหน่อยครับ
ถามสุดท้ายถ้าเกิดวันนั้นเราไปช่วย แล้วระหว่างที่เราขับแล้วคนร้ายมันเกิดหลุดออกมาแล้วเราเกิดเป็น
ผู้ประสบเหตุซะเองอะจะไม่เสียใจเหรอครับ ไม่เสียใจครับ
ผม ทำด้วยใจครับ มีพี่คนนึง เขาให้ผม แบบว่ายังไงดีล่ะ
คือเขาเสนอว่าเราไปวิ่งช่วยคนดีไหมตอนแรกก็กลัวพี่
กลัวมากคือแบบผมบอกแน่นอนว่าทุกคนกลัวหมดจริงครับ
แต่ว่าคือเราอะยังกลัวเลยแต่คนที่อยู่ในนั้นเขาก็แบบ
เขาน่าจะกลัวแบบว่ายิ่งกว่าเราอีกก็เลยเอออย่างน้อยเราอะได้ทำ
เท่าที่เราจะทำได้มากที่สุดตอนนั้นผมวิ่งประมาณ ช่วยคนอะ
ประมาณเที่ยงคืนจนถึงเที่ยงของอีกวันหนึ่ง
เพราะเท่าที่ผมจำได้จนเนี่ย
ใช่ครับหลังจากวิสามันก็ช่วยเท่าที่แบบเราทำได้อะไรอย่างนี้พี่
ผมว่า จริงคำว่าฮีโร่ไม่ได้มีแค่คนเดียว
พี่มันฮีโร่อะคือทุกคนครับจริงพี่
อันนี้สำหรับผมนะ คิดว่ามันยิ่งใหญ่เกินไปสำหรับเราไหมคำว่าฮีโร่ มาก ถ้าไม่มีทุกคนไม่มีคนที่คอยให้น้ำไม่มีพี่ฮุกไม่มีทหารหรือไม่มีพวกเขาเนี่ย คำว่าฮีโร่ไม่เกิดหรอกครับจริงๆ
ทุกคนเป็นฮีโร่ได้ครับแต่ที่ว่าเราจะ เราจะเรียกเขาแบบในทางไหนมากกว่า

คิดว่าเราเป็นฮีโร่ป่ะ
ไม่คิด เพราะว่าเราสมัครใจมาทำเอง
จริงคำว่าฮีโร่จริงคือ ทุกคนนั่นแหละครับเป็นฮีโร่
เอาจริงนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมพูดไปแหละพี่